ประเสริฐแซ่อึ้งเขาโพสต์เอาไว้เป็นทางเท้านะคะแล้วก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์
แล้วคาดว่าผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยน่าจะถามไปว่าบีบแร่ใส่ทำไม
รถจักรยานยนต์เลยไปแล้วแล้วย้อนกลับมาแล้วก็ชน
นี่เขารอรถเมย์กันอยู่ ใช่ชนผู้ชายที่ใส่เสื้อสีฟ้า
เดี๋ยวลองสังเกตดูนะคะ มาแล้วมาแล้วเห็นไหมเนี่ยคงจะพูดอะไร คงจะพูดใช่
ก็มันก็ขี่เลยไปแล้วนะ ใช่ค่ะย้อนกลับมาเดี๋ยวรอดู
สักพักหนึ่งอะนะไม่นานมากไม่นานมากนะเขาก็ยังยืนรอรถเมย์อยู่
ใช่ค่ะ นี่คือป้ายรถเมย์ถนนหลานหลวงเนี่ย
ชนเข้าไปเลย อย่างนี้ตั้งใจเลย ชนเลยชนเลย
คนก็เลยวิจารณ์เลยในโลกออนไลน์ว่าแบบนี้มันแบบพยายามฆ่าเลยไหมอะ
คือตั้งใจแบบกลับมาเพื่อชนเขาอะ
คือถนนเนี่ยเป็นถนนวิ่งสวนไปทางนู้นไง

จักรยานยนต์ก็คงจะแบบสวนเลนอะใช่ไหมก็ขึ้นฟุตบาทเลย
ยังไงจักรยานยนต์ก็ผิดอยู่แล้วอะคุณไม่มีสิทธิ์ไปชนเขาแบบนี้อะ
เราตามให้นะคะผู้ชายเสื้อฟ้าคนนี้ค่ะครับ
คือนายสะสวสุช่ำชองยนต์อายุห้าสิบหกปีค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
ช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ตอนนั้นเนี่ยกำลังรอขึ้นรถเมย์ไปซื้อของ
จู่ก็มีรถจักรยานยนต์ขี่มาบนทางเท้าแล้วก็บีบแตร่ใส่
เขาก็เลยพูดกลับไปว่านี่มันทางเท้าจะบีบแร่ทำไม
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็พูดคำว่ามึงแหละขออภัยนะ
บอกนี่มันทางเท้ามึงจะบีบแร่ทำไม
แต่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นอารมณ์โมโหนะพูดในอารมณ์ปกติ
แต่สักพักหนึ่งจักรยานยนต์คันนี้ก็ย้อนกลับมาแล้วก็ชนเขาแบบเต็มเลย
แล้วไม่พูดไม่จ้าไม่อะไรเลยขี่หนีไปเลยอะค่ะ
เขานี่ล้มไปกับพื้นนะสะโพกซ้ายเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็วันที่เกิดเหตุเลยค่ะไปแจ้งความเอาไว้ที่สอนอนางเลิ้ง
ตำรวจติดต่อกลับมาบอกว่ามาเจรจากันไหม
เดี๋ยวผู้ก่อเหตุจะชดเชยเงินให้ห้าพันบาท

ก็เลยให้คนรู้จักเอาคลิปนี้มาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ค่ะ มันขอโทษผมแล้วเมื่อวาน เมื่อวานนี้เจอกับตำรวจตำรวจนั้นมาให้รับตังค์ผม ที่ผมพี่ผมบอกยังไงไม่ต้องรับโกรธโกรธโกรธตอนนี้มันวกกลับมาชนผมผมบอกคุณสำนึกผิดซะมั่ง อ้าวแต่ทำ
ตามตัวเจอทำไมไม่แจ้งความดำเนินคดี ตำรวจบอกว่าให้เจรจาคุยกันคุยกันก่อนเคลียร์กันดีไหม ก็ผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความไงใช่ไหม
ก็มีข้อมูลจากลูกเพจของไทยรัฐนะคะ

มีตำรวจยศในพล
เป็นคนมาเคลียร์เรื่องนี้
คู่กรณีที่ขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็ถามผู้เสียหายด้วยว่า

แต่ยังไม่มีใครยืนยันข้อมูลนี้นะ
แต่ถ้าในเมื่อข้อมูลมันออกมาอย่างนี้เนี่ย

เกิดอะไรขึ้นเมื่อผู้เสียหายไปแจ้งความว่า

แต่ถึงเวลาคุณไม่ดำเนินคดีหลังจากตามตัวคนสองคน

คุณกลับบอกว่าเอามาเจรจากันเดี๋ยวเขาจ่ายห้าพันบาท

เขายืนยันว่าจะให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
คนผิดก็ต้องรับโทษนะคะแล้วก็เรื่องนี้เคยมีคดีจำได้ไหมคะ
คนขี่รถจักรยานยนต์บนทางเท้าชนน้องนักเรียนที่ลาดพร้าว
แล้วก็คดีขึ้นสู่ศาลเวลาสารท่านตัดสินเนี่ย
สารชั้นต้นตัดสินไปแล้วสารท่านลงโทษไม่รอลงอาญานะคะ
จำคุกหนึ่งเดือน ใช่ค่ะแล้วก็รายละเอียดที่สารท่านอ่าน
บอกเลยว่าอันนี้เป็นการกระทำความผิดที่มันมันแย่ต่อสังคม
สารท่านไม่รอลงอาญาต่อให้เป็นความผิดครั้งแรกก็ตามนะ
แต่คดีนี้เนี่ยถ้าจะเอาให้หนักเลยเนี่ย
อันนี้แจ้งพยายามฆ่าได้นะ
เพราะคุณวนรถกลับมาเพื่อตั้งใจชนเขาใช่ไหม
แต่อันนั้นเนี่ยแค่ขี่มาแล้วชน
แต่อันนี้คุณขี่ไปแล้วแล้วย้อนกลับมาตั้งใจด้วยซ้ำ

มันทำให้มองเห็นปัญหาของสังคมไทยไง
ก็คือหนึ่งคนไม่เคารพกฎหมาย
แต่พอคนไม่เคารพกฎหมายไปแจ้งความ
คนที่ทำหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมาย ค่ะ
ไม่บังคับใช้กฎหมายไม่ดำเนินคดีไง
แล้วคุณบอกว่าเอามามาเคลียร์กันเดี๋ยวเขาจ่ายห้าพันบาท
ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงที่ว่ามีบิ๊กตำรวจชั้นในพลบอกมาเคลียร์ให้
แสดงว่าไอ้สองคนนี้มันเป็นใครไอ้คนขี่กับคนซ้อนมันเป็นใคร
มันถึงขั้นให้ในพลมาเคลียร์ให้ว่า
อย่าดำเนินคดีเดี๋ยวเอาไปห้าพันบาทแล้วจบกัน
หรือบางทีบางทีตำรวจเขาอาจจะมองว่าบางทีคดีมันเป็นเรื่องเล็กน้อย
เคลียร์กันได้ก็จบไม่ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเสียเวลา
อะไรแบบนี้ไงอืมอันนี้ก็ไม่รู้นะอ่า

เขาก็เลยไปหากล้องวงจรปิดมาแล้วก็เอาไปร้องเรียนผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์นะครับ